แตกแตนมากเลยไอ้แค เหมือนปอบเหมือนปอบ พูดตรงเหมือนปอบ ดราม่าที่สุดในชีวิตไฟไหม้บ้านอะ อื
ก็เปิดสั่งเหล้าเพื่อนก็กินกันเปรมเลย จบสิ้นปีไปเช็คในแอปล้านนึงนี่
เอแคร์เคยแบบนั่งไลฟ์สดร้องไห้สามชั่วโมงอะ

สองเจ็ดเก้าอยู่ด้วยกัน มามา เออเออเออโอ้ยจะจบไปเนาะ

สวัสดีค่ะคุณเอแคลร์จือป่า

มากเลยแม่ได้ได้แบบเป็นเขียงอย่างนี้เลยอะ
ทีมงานบอกว่าห้ามห้ามใช้ช้อน

ซี่โครงมันก็ต้องใช้มือป้า หรอ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สามารถเลือกหั่นได้เลยค่ะว่าอยากได้ชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่
ถ้าให้เกียรติเจ้าของร้านต้องชิมตั้งแต่เปล่าเลย
แม่มันนุ่มมากเราก็จิ้มแจ่วแบบนี้ไปได้เลยค่ะทุกคน

มันนุ่มมากเลยอะ แตกแตนมากเลยไอ้แคร์
งานบอกให้ใช้มือใจลายปะ อุ้ยร้อนร้อนร้อนเลย นุ่มไหมแล้วแล้วการหมักนะมันจะแบบว่าเป็นเค็มออก อร่อยนุ่ม
อร่อยมากเลยอะคือจะบอกว่าคนที่กินขมไม่เป็นอะ
มันจะขมแค่แค่ช่วงแรกทุกคน อืม
หลังจากนั้นมันจะเริ่มหวานของเนื้อมันจะแตกออกมา
อร่อยมาก โอ้มันเลิศ เสือร้องไห้
นี่แหละนี่แหละถ้ามาต้องสั่งนะคะเมนูเสือร้องไห้

ร่อยมาก เอาน้ำจิ้มมา ไม่ต้องจิ้มเลยอร่อย.
ปลาร้าคือสีสวยมากเลยอะ ดูรู้เลยว่าลาวแน่เนี่ย มา
ปลาร้าถูกต้องมาก เป็นยังไงปลาร้าถูกต้อง

แต่อันนี้อร่อยถูกต้องนัวเนอะ
รู้เลยว่าเครื่องปรุงมันดี

แต่ว่าในคลิปก็จะไม่เห็นว่าหนูกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย

ว่าเคยอยู่คลองเตยใช่ไหมไฟไหม้บ้านอะ อันนี้เหมือนในหนังเลยไหม

อายุเท่าไหร่ ป หกใกล้จะเข้าเรียนมัธยมละก็ทีนี้

ออกไปปุ๊บอ้าวไม่ได้ตีกันพม่าชะนีตัวเล็กๆกับแม่แบกโอ่ง
แบกโอ่งแบกโอ่ง วิ่งกันทั้งซอย โอ้โหเหมือนที่เราเห็นในหนังเลย
คำถามคือมึงเอาโอ่งไปไหน ก็เลยเดินลงออกจากบ้านไปไปดูกลางถนน
โอ้โหแม่บ้านหนูมันเป็นห้องแถวยาว บ้านหนูอยู่ตรงกลาง อ่า เออ
ร้อนไหม้เลย ร้อนไหม้แล้วช่วงเวลาไม่กี่วินาทีตรงนั้น
พอเห็นไฟปุ๊บหนูแบบอ้าวไฟโอเควิ่งกลับเข้าบ้านเลย
ไปเอาเอกสารเรียนเกก็จะมีพวกใบเกิดสำเนาทะเบียนบ้านอะไร
เพราะเราจะใกล้เข้ามหนึ่งมันต้องใช้เอกสารอะไรอย่างนี้
ข้างห้องหนูมันเป็นตู้กับข้าว
ตู้กับข้าวเนี่ยมีกระเป๋าตังค์มีเงินอยู่เจ็ดร้อยเงินเก็บ

พรุ่งนี้เช้าต้องไปประกวดมารยาทไทยที่ภาษาไทยคอนแวน

วิธีการไหว้เนี่ยต้องไหว้ยังไงเนี่ยต้องซ้อม

เกลียดสดิภาพ

ก็ถือเก๊ออกมา แล้วเป็นไงได้เรียนไหมคะ?

ก็คือเป็นหนังสือของเทอมที่แล้ว เป็นหนังสือของเทอมที่แล้ว

ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือได้มาแค่นี้จริงทั้งหลังอะ

ยืนด่าอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ช่วยอะไรสักอย่าง
กลายเป็นหนูอะได้แค่เก๊ะแล้วทางบ้านก็ถล่มเลย
ทราบว่าเป็นเด็กที่มีปมเรื่องความอ้วนตั้งแต่เด็ก
เคยไปปรึกษาหมอแล้วไม่เชื่อหมอเหรอ?

เรื่องราวคือตอนประถมประมาณปสี่ปห้าปหกก็เป็นเด็กที่เข้าเข้าข่ายว่าจะอ้วนแล้วทีนี้ไปโรงพยาบ

ปลามานึ่งแล้วกินเนื้อปลาให้อิ่มซึ่งหนูไม่ชอบกินปลาก็บังคับตัวเองค่ะในการกินปลานึ่งกับผัก

ทำอย่างนั้นเป็นเดือนเดือนเลยแม่สามสี่เดือน

หมอมีนี่ค่ะกล่องของขวัญพิเศษ

พยาบาลเอามาเลยปึ้งเปิดฝามา

อีหมออีดอกให้คนรถแทบตายแจกยังลบ
กลับบ้านเราบอกว่าแม่ไม่ต้องไปหามันแล้ว
หลอกเราให้เราแทบตายแจกยังลบ

คิดว่าหนูจะดีใจมากว่าได้ยางลบ
กูมาพาขายเนี่ย

ชีวิตวัยรุ่นใช้เงินใช้เงินเที่ยวล้านหนึ่ง
หนูมีชื่อเสียงตอนปีสามเทอมสอง
ก็ยังมีช่วงเวลาในการทำเพจได้
แล้วเวลาในการอัดคลิปแต่งหน้าของหนูแม่คือตีสี่

หลังมาอย่างนี้เป็นสิวก็ไปตายสิ
เริ่มอะไรคอมเมนต์เริ่มมันเริ่มมีในยุคแรกยุคบูลลี่ยุคแรกหนูก็รู้สึก
ก็เลยทำไงดีก็เลยกลับไปเรียนปีสี่ให้มันจบ
ก็เปิดโต๊ะก็นั่งกินกันยืนกินกันสามสี่คนก็ไม่ได้เต้นด้วยนะ
แล้วเป็นคนชอบสงกรานต์มาก อย่างวันเกิดก็จัดธีมสงกรานต์
เพราะเป็นคนชอบสงกรานต์เออสงกรานต์เนี่ยมันใช้เงินเยอะ
ปกติเปิดโต๊ะพันห้าถ้าเป็นสงกรานต์ปุ๊บเปิดโต๊ะสองหมื่น
ก็เปิดสั่งเหล้าเพื่อนก็กินกันเปรมเลย
สั่งสั่งสั่งปุ๊บไม่หารสักบาท โอ้เปย์
คืนนึงสามสี่หมื่นค่ะช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้
มาเลยเป็นสาเหตุว่าตอนนั้นแบบว่า
หมดเงินไปเป็นล้านเลย ใช่เราไม่รู้ตัวว่ามันหมดเป็นล้าน
เพราะรู้สึกว่าเที่ยวปกติของเราเนี่ยเราหาเงินกันอะ

จบสิ้นปีไปเช็คในแอปล้านหนึ่งนี่ล้านหนึ่งนี่
เออประมาณเก้าแสนเจ็ดประมาณเนี้ย ทำไงอะตกใจไหม
ก็ตกใจแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเราเหลวแหลกขนาดนี้วะ
แบบมันไม่ใช่ตัวเราแล้วนะเออก็ดึงสติแล้วนะแบบก็เลยกลับมาทำงาน อ๋อ
ถามหน่อยที่บอกว่าอยู่ในสลำแล้วมันเห็นศพมันรู้ศพคืออะไร
คนตายเหรอ ชาวบ้านแม่เข้าใจคำว่าไทยมุงไหมไทยมุงมันมีจริง
คือเขาชอบไปดูคนตายมากคนผูกคอคนจมคนจมน้ำจะเยอะหน่อย
เพราะบ้านอยู่ติดคลองทีนี้ปุ๊บมันมีคนนึงเอ็นดูตรงที่เขา
เป็นคนแบบสติไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แล้วไปพลัดตกน้ำในมือ
เขาถือขวดเบียร์แล้วเขาก็เหมือนจมท่านั้น
อันนี้เหมือนเหมือนตะกุยพร้อมขวดก็เลยค้างอยู่ข้างนี้
แต่อีขวดอะลอยลอยอยู่ตรงนี้ขวดก็ไม่ไปไหนนะก็ลอย
แล้วเขาก็นอนคว่ำอยู่อย่างงี้ชาวบ้าน
สี่ห้าสี่ห้า ไม่อย่างนี้ ตรงนั้นใครไปมุงคือถูกหมด เฮียวะ จริงเหรอ
มีอีกเรื่องหนึ่งเอแคร์เคยแบบนั่งไลฟ์สดร้องไห้สามชั่วโมงอะ
ก็ถือว่าได้มีงานกับการทำตรงนี้ได้ออกรายการแม่เห็นไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากอยากจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งคือเราทำร้านทำเล็บมาแล้วเราทำเครื่องสำอางขายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะมีอีกอาชีพหนึ่งในการแบบเปิดแบรนด์ของตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่ทุกคนวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาถ้าพูดปุ๊บคนออกเลย

ถ้าจะขายของ ถ้าจะขายของต้องขายอย่างเดียว
มันอึดอัดอะที่แบบว่าสองเจ็ดเก้าค่ะใช่ค่ะแม่แม่สองเจ็ดเก้าค่ะ
ใช่ลดแล้วสองเจ็ดเก้าส่งฟรีอยู่อย่างนั้นสามชั่วโมง
ไม่ไหวร้องไห้เลย มันทรมานแบบ
กูพูดเลยไม่ได้เลยเฮียกูได้แค่สองเจ็ดเก้าอยู่ด้วยกัน
แต่วันนั้นที่ร้องหนักเพราะว่าอยู่ก็ยอดแตกหนึ่งพันหกร้อยบ้าน
โอ้โห เออหนึ่งพันเกือบสองพันอะเยอะนะ ร้องไห้เลยดีใจเพราะแบบ เยอะ
นั่งพูดสองเจ็ดเก้ามาสองเดือนอะเหนื่อย อ๋อ
ที่แท้คือร้องไห้เพราะว่าเราแบบ
อึดอัด อึดอัดแล้วมันเหนื่อยมานานอะแล้ววันนี้ยอดมันแตกมันสะใจอะ เออ

ขายถูกค่ะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
แม่กดตะกร้าได้เลยค่ะ
ชั่วโมงพูดอย่างนี้แหละวนกันเป็นบูมแมลง เมาแกงหิ้วหวี แกงหิ้วหวี โยชิกินจุเหรอ เอ้าคนจีนมาไหนเหยาเชี่ย เออ ไม่ถ้าพูดเรื่องกินจุ ถ้า

มิกตูนเอิร์ก เอออันนี้คือเพื่อนในแก๊งก่อนถ้าใน เออ

อะโยชิ ในแก๊งอีโยคือกินจุมากจุกว่าพี่

เจต้องกินนะเดี๋ยวมันไม่คุ้มเจ
กินกินแล้วบอกเฮ้ยอีโอกูเลี่ยนชีส

ไก่นิวออร์ลีนสปาเกตตี้โยกิน

หนูก็เลยเรียนรู้ว่าอีนี่มันกินจุเนอะ

ปฏิโทปฏิ

แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังกินจุอยู่หรือเปล่านะ

กินเยอะๆเลยเจ๊

ชอบผมสั้นเล็บเจลค่ะ

ถ้าแต่งหญิงคนมันจับต้องเราง่ายมากกว่า

แต่งหญิงเพราะว่าเข้ากับหน้ามากกว่า

เออเธอปลดจากทหารแล้วมาอยู่บ้านเราสิ

แต่เราแค่รู้สึกว่ามันถึงเวลาต้องต้องต้องห่างกัน

ว่าแค่แค่แยกไปก่อน

ก็กลัวแต่ก็เชื่อว่าเขาไม่มีใครหรอก

ก็เคยลงรูปหนูชอบคนน่ารักแบบเก้ง ๆน่า รั น่ารักก็ ตาย
สนุกค่ะอิ่มอร่อย ตอบหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
สวยค่ะ สวยค่ะ อยากเชิญ

ช่องหนุนมาก เอาไปรายการอะไรดี เออไม่ทำอาหาร ช่องแอร์เหรอคะ

ไหม อันนั้นถูกต้องมีรายการทำอาหารเดี๋ยวแม่ไม่เป็นเลยแต่กินอาหาร
ได้เลย พังนะ แอนนาเสือทำ

นะคะ เรียบง่าย สบาย ไม่ ชีวิตเรียบง่าย สบายเลย ไม่เคยโดนด่า